ตรวจสอบเหตุการณ์นี้หน่อย นะครับเป็นเหตุการณ์ที่นักศึกษาถูกใช่ ค่ะ
คนที่อ้างว่าเป็นตำรวจยิงใช่ไหมนะครับซึ่งอยู่แถวแถวล่มกล้าว
คุณผู้ชมแถวแถวมีนบุรีนะครับอ่าตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วนะฮะ
ไปดูความคืบหน้านะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีการยิงกันจนมีคนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบพบศพของนายเอกชัยบุญรัฐอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนแห่งหนึ่งย่านบางกะปิ
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางถนนใกล้กันพบปืนหนึ่งกระบอก
และรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มคว่ำอยู่
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ สามถึงสี่ นัดด้วยกัน
จากการสอบถามรุ่นพี่สถาบันเดียวกันของผู้เสียชีวิตนะฮะ

ขณะกำลังขับรถกลับจากงานครบรอบสถาปนาสถาบันที่เรียนอยู่
ทยอยส่งรุ่นน้องตามเส้นทางต่างไปถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยมีรถจักรยานยนต์ขี่ตามประกบแล้วมีปากเสียงกัน
ก่อนที่จะมีรถกระบะขับปาดหน้าจนล้ม
จากนั้นคนในรถกระบะชักปืนขึ้นมายิงรุ่นน้องของเขาคือนายเอกชัยจนเสียชีวิต

เนี่ยปืนยังอยู่ในมืออยู่เลยเห็นไหมคุณผู้ชม
แล้วเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นตำรวจ
เนื่องจากสงสัยว่านายเอกชัยเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดียาเสพติด

แต่ทำไมถึงยิงจนถึงขั้นกับเสียชีวิต
ขณะที่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาที่เกิดเหตุแล้วสอบถามขอความเป็นธรรมกับตำรวจคนนั้น
ซึ่งเบื้องต้นยังไม่มีข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจจริงหรือไม่

แต่ว่าในที่เกิดเหตุคือคนที่ใส่เสื้อสีแดงที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นตำรวจมีปืนในมือใช่

แต่ในที่เกิดเหตุเนี่ยใกล้กับศพผู้ตายก็มีปืนอีกกระบอกหนึ่งเหมือนกันนะ

นะฮะในเวลาต่อมามีกลุ่มนักศึกษาสถาบันเดียวกันกับผู้ตายทราบข่าว ทราบข่าวว่ารุ่นน้องเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต ขี่รถจักรยานยนต์มารวมตัวกันเยอะมากครับ

นะฮะโดยกลุ่มเพื่อนของผู้ตายนะฮะเขาพยายามไปคุมตัวชายต้องสงสัยเสื้อแดงที่มีปืนอยู่
เนี่ยคุณผู้ชมดูแล้วกันที่ยืนอยู่รอบนอกเนี่ยค่ะคือกลุ่มแบบรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนกันอย่างนี้นะคะ
ตำรวจก็เลยพยายามนำตัวไปสอบสวนที่โรงพักมีนบุรีนะครับ
แต่ว่าทางกลุ่มนักศึกษาสถาบันนี้เกรงว่าตำรวจจะช่วยเหลือกันเองเพราะว่าผู้ต้องสงสัยก็อ้างตัวเป็นตำรวจด้วย

มีการยื้อแย่งตัวผู้ต้องสงสัยระหว่างตำรวจกับกลุ่มนักศึกษาสถานการณ์เริ่มรุนแรงบานปลายตึงเครียดมากขึ้น
ก่อนที่จะมีการยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัดแล้วก็ทำให้นักศึกษาเขาสงบลง
คือจังหวะนี้เป็นจังหวะที่นักศึกษากรูกันเข้ามาผ่านเส้นเหลืองแล้วก็มีจังหวะที่เข้าไปต่อยคนที่ใส่เสื้อสีแดงด้วย
คือคนใส่เสื้อสีแดงก็พยายามเดินไล่หนีหนีหนีไปตามถนนในขณะที่กลุ่มนักศึกษาก็เดินตามเดินตามเดินตามคือเขามีการ ไลฟ์เฟซบุ๊ก ลงในลงใน เฟซบุ๊ก ของของกลุ่มนักศึกษาด้วยนะคะ กรูเข้าไปเอาเรื่องอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่ค
สุดท้ายก็ต้องนำตัวชายต้องสงสัยเสื้อแดงคนนี้ไปที่โรงพักมีนบุรี นะโดยมีกลุ่มนักศึกษาขี่รถตามไปสังเกตการณ์
มีบรรยายงานข่าวจากตำรวจบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นนะช่วงที่ตำรวจจากบกนสี่เนี่ยกำลังเลิกด่านสกัดยาเสพติด ตรงถนนร่มเกล้า
ตอนนั้นมีรถกระบาดของผู้ค้ายาเสพติดขับรถผ่านไปพอดี
ตำรวจเนี่ย ก็เลยขี่รถไล่ล่าตาม แล้วก็ไปเจอกลุ่มของนายเอกชัย ซึ่งตำรวจเข้าใจว่า นะฮะเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยเป็นอดีตต่างสถาบัน
ก็เลยมีการขี่รถตามประกบไปทำให้ตำรวจเข้าใจว่ากลุ่มของเอกชัยเนี่ยเป็นพวกค้ายาเสพติด คือต่างฝ่ายต่างเข้าใจไม่ตรงกัน
ตำรวจคิดว่าเอกชัยกับเพื่อนเนี่ยเป็นกลุ่มค้ายาเสพติดพอเอกชัยกับเพื่อนเห็น
นึกว่าตำรวจที่ขี่รถตามไปเป็นกลุ่มคู่อริ แบบนี้ฮะก็มีปากเสียงกันกับกลุ่มของผู้ตายสุดท้ายมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
เรายังไม่แน่ใจว่าเสียงปืนนั้นเป็นฝ่ายใดเป็นคนยิงนายเอกชัยจนเสียชีวิต แต่เพื่อนๆบอกว่าตำรวจคนเสื้อแดงเป็นคนยิงจนทำให้เอกชัยเสียชีวิต ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าข้างศพของเอกชัยนั้นมีปืนตกอยู่ มีการยิงสวนกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เดี๋ยวให้ตำรวจเขาสืบสวนแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย
ใช่ค่ะก็ฟังความทั้งสองข้างตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เช็คกันให้ดีแล้วกันนะคะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายด้วย